พญานาคช่วยก็ฉันไห้พญานาคครบทุกจังหวัดแล้วพญานาคยังไม่จะช่วยฉัน

จริงฉันไปไหว้อู้ยนั่งรถจากนครพนมไป
นี่ไปไปเรียกอิมมาดิบอกว่าหาไอ้ไข่ให้หน่อย

ไม่ใช่เธอฟังสิแองจี้ประกาศสรรพคุณทั้งวันเธอ

ก็แค่แกะกรอบออกก็ แต่ถ้าเกิดมาให้คุณแม่ได้รับเลยห้าหมื่นบาท เขาจำได้ผมจำว่าถ่าย

ที่ไหนเขาจับได้ เออ จำได้จำได้ มีตำหนิ แกะกรอบออกเราก็จำไม่ได้ อ๋อ แค่กรอบทองที่ใส่ท้องหลายบาทเลย

แต่ว่าตัวไอ้ไข่จำได้

เพราะว่าทีมกล้องบอกแล้วค้นแล้วก็จุยเลย เฮ้ยอยู่ใต้นี้เปล่าวะ ไม่รู้เขาบอกว่าในห้องนี้ไม่มีแน่น
บริเวณนี้คุณแม่จริงๆหาแล้ว หาหมดแล้วพี่ ทีมกล้องบอกคนทะเละแล้วไม่มี ฮะ จะย้ำ
คิดย้ำทำทำไม หายไปแล้วก็ปล่อยให้มันหายไหมเนี่ยเธอเธอพูดกันซะจนมาแบบป้าป้าฉันน่ะป้าป้าอาอา พี่น้อง ไม่ใช่ขนพระไม่ใช่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเอาของ ไม่ อ่า เสียดายแทน จะบอกให้นะไม่คือ

คุณพระดำประกาศออกรายการแฉเลยคืนนั้นผม
งดูอยู่ต้องโทรศัพท์เข้าไปถามเลย ก็จบแล้วมันไม่เจอแล้ว ก็ยิ่งแบบอู้ยิ่งไปประกาศสรรพคุณทั้งวันเถอะ ไอ้ไข่นางหาย เดี๋ยวบอกอิมดีกว่าเพิ่ม

เผื่อได้คืนนะมดนิมิตนิมิต
อีกแล้วเหรอ น้ำวนไหม อีกแล้ว
ภาพพญานาค ฉันถึงบอกไงฉันซื้อใช่ไหมนี่

เจ้าอาวาสวัดไข่หลวงพี่แว่นให้ไอ้ไข่บูชาฉันเป็นไม้เพราะเธองกไม่ให้ฉันไง
ก็ไปขอปรากฏว่าศูนย์ห้าแปดนี่ไงคนด่าทั้งวันไหนหวยไม่เห็นจะออก

คุณก็จะไปบอกตัวเลขเขาอย่างนั้นผมยังไม่เคยบอกเลย

ดูสิฉันไปไหว้พญานาคตั้งแต่อู้นครพนมมุกดาหาร

อ๋ออ๋อห้าศูนย์หกออกนะ

แต่เนี่ยอิมเขาสื่อสารกับพญานาคได้เถอะ
เขาเดินเดินไปอยู่เขาฝันไง
เขาฝันปุ๊บพญานาคอยู่ในก้อนหิน

จริง ชมพี่มดดำมาตั้งแต่เปิดรายการเนี่ย มาสิ
ให้ได้มารู้จักตัวจริงเถอะแล้วจะได้รู้

แกจะมาดึงเครื่องช่วยหายใจผมออก ทำไมคะ?

ใช่แต่ชอบที่จะเอานกเพนกวินมาเลี้ยงที่บ้าน
ก็ใช่ไงคนบ้าอะไรไปเอานกเพนกวินกลับมาบ้าน

ฉันพาไปดูอีกไหมเด็กยังมีอยู่
ผมบอกเลยใครที่บอกน่ารักเนี่ยอยากให้มาอยู่ด้วย

จะได้รู้จริงมันเหมือนเป็นเจ้ากรรมในเวรเราอย่างหนึ่ง
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับแกมาขนาดแบบเธอ
ไม่ใช่อายุตอนสิบกว่าตอนยี่สิบกว่า
หนุ่มมาผ่านรีบเบรกเลย ฉันก็ว่าหนุ่มเลวอะ